คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั่วไทยต้องเจอฝนที่เกิดจากอิทธิพลของพายุหมุนนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอ่อนกำลังแล้วแต่ก็ยังส่งผลอยู่บ้างนะครับ
ในบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคอื่นนั้นปริมาณฝนจะลดลงจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แน่นอนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องใช้เวลาในการบริหารจัดการน้ำต่าง
เพราะว่ามีการเอ่อล้นในหลายพื้นที่แน่นอนจะส่งผลต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ
ที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องบริหารจัดการน้ำ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นออกจากเมืองไทยของเราไปไปอยู่ปากอ่าวเบงกอนะครับ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหย่อมที่ดูดเอาฝนจากบริเวณพื้นที่ฝั่งที่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยนะครับ
เคลื่อนไปทั้งหมดนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับลาวจะลดลงนะครับ
ก็จะมีตกอยู่บ้างเน้นบริเวณฝั่งที่ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่าในบริเวณที่ปากอ่าวเบงกอมีการหมุนวนของกระแสลมอยู่
จึงเป็นปัจจัยที่ไปดึงเอาฝนจากบริเวณฝั่งลาวเข้าไปสู่บริเวณศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนตรงนั้นนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นไปถึงประมาณกลางสัปดาห์หน้า
สังเกตว่ากระแสลมมีการหมุนวนเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางนะครับ
นั่นก็หมายความว่าก็จะทำให้ความชื้นที่พัดเข้ามาสู่บริเวณเมืองไทยลดลงคลื่นก็จะอ่อนกำลังลงด้วย
ดังนั้นช่วงตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปสถานการณ์คลื่นนะครับคาดการณ์ว่าจะค่อยสงบลง
แต่ว่าหลังจากนั้นครับช่วงกลางสัปดาห์อาจจะต้องมาติดตามอีกทีหนึ่ง
เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีฝนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนที่จะตกลงมาแต่ละช่วง
สถานการณ์ฝนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้ฝนส่วนใหญ่ไปกระจุกอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งพม่านะครับ
สีแดงคือจุดที่มีฝนตกหนักส่วนใหญ่ก็จะเน้นเอ็นไปทางฝั่งปากอ่าวเบงกอซะส่วนใหญ่
ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
สัปดาห์หน้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ